มาดูความคืบหน้าล่าสุดณวันนี้ก่อนนะครับ
คดีนี้ถ้าจะยึดตามที่ตำรวจกองปราบรามบอก

ก็คือมีการฟ้องร้องกันอยู่สองคดี
ครูปรีชาฟ้องร้องว่าหมวดจรูนไปลักทรัพย์
หมวดจรูนก็ฟ้องร้องว่าครูปรีชาเนี่ยแจ้งความเท็จนะฮะเดี๋ยวไล่ให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ความคืบหน้าของวันนี้นะครับเรื่องของพยานในฝั่งของครูปรีชานะครับ
วันนี้จากกรณีที่ตำรวจกองบังคับการกองปราบราม
ได้เชิญตัวนางดุษฎีถิ่นทุ่งทองหรือเจ๊กุ้ง
ซึ่งชื่อของเจ๊กุ้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ศาล

มีปรากฏในบันทึกของทางสอบสวนกลาง

เพื่อขอย้ายผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีออกจากพื้นที่ด้วย
ค่ะเพราะว่าในสำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ระบุว่าเจ๊กุ้งให้ข้อมูลว่า
อยู่ที่หน้าอกเสื้อของครูปรีชา

ใช่ตอนที่อยู่ในสำนวนของตำรวจภูทรภาค๗
ซึ่งกำกับดูแลสพเมืองกาญจนบุรีต้นทางของคดีเนี่ย

แต่พอมาให้ปากคำกับตำรวจกองปราบรามนะครับ
หลังจากคดีโอนย้ายมาเจ๊กุ้งให้การยืนยันว่า
ครูปรีชาซื้อลอตเตอรี่บนแผงมีเลข๒๖
จึงขอแบ่งซื้อแต่ไม่ได้เห็นเลขเจ็ดสอง
ในกระเป๋าเสื้อของครูปรีชา อ่านี่นะ อืม
คือเจ๊กุ้งบอกว่าตัวเองไม่ได้กลับคำให้การอะไรนะคะ
ก็ให้ข้อมูลแบบนี้ตั้งแต่ต้นก็ยังสงสัยเหมือนกัน
ว่าทำไมสำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ดถึงออกมาแบบนั้น
เจ๊กุ้งเขาบอกอย่างนี้นะเจ๊กุ้งบอกว่า
ในวันอังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคมก่อนที่หวยจะออกหนึ่งพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อดคล้องกับที่มีพยานเห็นเจ๊กุ้งสวมใส่ชุดผ้าไทย
ตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดที่ให้เจ้าหน้าที่สวมใส่ชุดผ้าไทยในวันศุกร์
อังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ในสำนวนบอกว่า
แม้กระทั่งวันที่ก็ยังไม่ตรง
ใช่นะฮะกรณีที่มีคำสั่งย้าย
พันธุ์ตำรวจโทชูวิทย์นาคเจริญรองภูมิกับการสอบสวน
และร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ ชัดรินกุล รองสารวัตรสอบสวนสพเมือง สพเมือง
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งไปมีส่วนเกี่ยวข้องในสำนวนคดี
เกี่ยวกับเรื่องของการไปเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสำนวนคดี
แต่ว่าไม่แก้เรื่องวันที่นะฮะพยายามไปทำให้มันกลมกลืนกัน
ของพยานคนต่างต่างอะไรพวกนี้นะครับมีรายงานว่าสาเหตุก็คือ
ตำรวจสองนายเนี่ยร้อยตำรวจเอกจีรยุทธ์เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบสำนวนคดีนี้
แต่พบว่าไปเปลี่ยนแปลงคำให้การของพยานหลายครั้ง
ด้วยการเพิ่มข้อเท็จจริงที่ได้มาภายหลังลงไปในคำให้การเดิม

ส่วนพันตำรวจโทชูวิทย์มีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งการด้วยวาจาให้ร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์
เปลี่ยนแปลงคำให้การของนางรัตนาพรหรือเจ๊บ้าบิน
และนางพัชริดาหรือเจ๊พัด
เพื่อให้กลมกลืนสอดคล้องเสมือนเป็นการสอบสวนข้อเท็จจริงครั้งแรกนะฮะ
พยานหลักฐานของฝ่ายครูปรีชา

อีกทั้งพันตำรวจโทชูวิทย์ยังเป็นผู้ลงนามในหนังสืออายัด
เงินในบัญชีของร้อยตำรวจโทจรูล

ตามคำสั่งของพลตมตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นรายงานข่าวเกี่ยวกับการสั่งย้ายตำรวจออกจากพื้นที่นะครับ

พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เปิดเผยว่าได้มีการประชุมคณะทำงานคลี่คลายคดีนี้

เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เอาเป็นว่าท่านบอกว่าณขณะนี้นะคุณเขมสอน
คดีมีความคืบหน้าไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

เหลือแค่ข้อมูลบางส่วนที่ต้องรอเอกสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แต่ก็ยืนยันว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่า
ใครคือเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลมูลค่าสามสิบล้านบาทตัวจริงนะฮะ
จะมีการออกหมายจับกี่คนอะไรพวกนี้
ยังไม่สามารถยืนยันอะไรได้ทั้งสิ้นนะครับ
ยืนยันเพียงแค่ว่ามีพยานหลักฐานชัดเจน
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายได้อย่างแน่นอน
โดยคาดว่าจะมีการแถลงข่าวช่วงบ่าย
วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ซึ่งพบตรจะเป็นผู้แถลงด้วยตัวเอง